นั่นก็คือพี่นิ้งกุลสตรีค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อน
ศิลปินดารานะคะส่งกำลังใจ

ตะกัวทุ่งอดีตพระเอกคู่ขวัญ

พี่นิ้งอาการซุดก็รีบเดินทาง

ที่โรงพยาบาลสิริราช

ทัศน์ก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

ร่างกายแข็งแรงไปบริจาคเลือด

ปีโรงพยาบาลสิริราช

กุลสตรีสิริพงศ์ปีดา
เช่นเดียวกับเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง

ประชาชนไปบริจาคเลือด

เขาป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง

พี่นิ้งโพสต์บอกตลอดนะคะว่า

โรคแทรกซ้อนต่างที่มันเข้ามาเนี่ย

ซุดลงนะคะแล้วตอนนี้ก็ต้องกลับไป

ไปร่วมบริจาคเลือดกันได้ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ